ระยองภาวะน้ำมันดิบรั่วไหล
เจ้าหน้าที่เร่งจัดการเราก็ต้องไล่เลี่ยงเหตุการณ์ให้ฟังหน่อย
ว่าเกิดอะไรขึ้นไล่ไทม์ไลน์กันหน่อย
และผลกระทบทั้งเรื่องสิ่งแวดล้อมทั้งเรื่องของสุขภาพ
กระทบต่อประมงแล้วก็เรื่องของการที่จะกำจัดคราบน้ำมันตรงนี้

นะครับคุณผู้ชมฮะกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะครับ
ก็ได้รับแจ้งจากบริษัทสตาร์ปิโตเลียมจำกัดมหาชน
ที่อยู่ที่ตำบลมาพตะพุธจังหวัดระยอง
ว่าเกิดเหตุการณ์น้ำมันดิบรั่วไหลจำนวน สี่แสนลิตร จากใต้ท่อทะเล
จากท่อใต้ทะเลของทุ่นรับน้ำมันดิบกลางทะเล
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่วันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า มกราคมประมาณ สามทุ่มนะคุณนะ
โดยสาเหตุมาจากการเกิดรูขนาด ศูนย์จุดเก้า เซนติเมตร

ซึ่งสาเหตุเกิดจากเพลียงทะเลหรือว่าหอยทะเลมาเกาะ

แต่ทีนี้น้ำมันที่รั่วไหลออกมาจำนวนตั้งเกือบสี่แสนลิตร
สามารถควบคุมและก็หยุดการรั่วไหลได้

เข้าสู่วันอังคารที่ ยี่สิบหก มกราคมนะครับ
กองทัพเรือได้ส่งอากาศยาน
เรือในการสนับสนุนอุปกรณ์ในการขจัดคราบน้ำมัน
แล้วก็ได้เฝ้าติดตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง
พร้อมกับการใช้เฮลิคอปเตอร์

นำสารเคมีขึ้นไปโปรยบริเวณพื้นที่เกิดเหตุทันที
นี่ปฏิบัติการของกองทัพด้วยนะครับ
ขณะที่เมื่อวานนี้ทางจิสด้านะคุณนะ
สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศองค์การมหาชน

แล้วก็มีการเผยแพร่เมื่อคืนนี้

ภาพจากดาวเทียมซึ่งถ่ายไว้เมื่อวานเวลาสิบนาฬิกาสี่สิบนาที
พบว่าคราบน้ำมันลอยเป็นกลุ่มก้อนกลางอ่าวมาบตะพุธ

คิดเป็นพื้นที่ สิบเอ็ดจุดหกห้า ตารางกิโลเมตร
หรือคุณ เจ็ดพันสองร้อยแปดสิบ ไร่
โอ้โหคุณผู้ชมมันดูเยอะนะ

ขนาดเนี่ยใหญ่กว่าเกาะเสม็ดสองเกาะ
ใช่ฮะสองเท่าของเกาะเสม็ดฮะ
คราบน้ำมันดังกล่าวอยู่ห่างจากชายฝั่งทะเลของอำเภอเมืองระยอง
ประมาณแค่ สิบหกจุดห้า กิโลเมตร

และจากการตรวจสอบทิศทางลมบริเวณอ่าวมาบตะพุธด้วยแบบจำลอง
คาดว่าคราบน้ำมันอาจจะส่งผลกระทบต่อพื้นที่ชายฝั่งเมืองระยอง
ชายหาดแม่ลำพึงและพื้นที่ชายหาดใกล้เคียง
วันหลังจากเกิดการรั่ววันแรก

ทีนี้ก็ต้องตรวจสอบในด้านต่างต่อ

ทางหน่วยงานที่ทำน้ำมันรั่วเขาชี้แจงว่ายังไง

หน้าจอที่คุณผู้ชมเห็นเป็นแถลงการฉบับที่สี่นะคะ

ใช่ค่ะมีการรายงานความคืบหน้าด้วย
ว่ามีการคำนวณแรงดันพบว่าปริมาณน้ำมันดิบที่รั่วไหล
อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงห้าสิบ ตัน
ใช่ครับหลังจากนั้นบริษัททำอะไรบ้าง
ก็มีการชี้แจงบอกบริษัทได้ฉีดพ่นน้ำยา
ขจัดคราบน้ำมันโดยทางกองทัพเรือ
และเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพเรือภาคที่หนึ่ง

ยืนยันว่าทางบริษัทสามารถควบคุมปริมาณคราบน้ำมัน

แล้วก็จาก ยี่สิบถึงห้าสิบ ตันที่รั่วไหลออกมาเนี่ย
ตอนนี้ถูกกำจัดไปแล้ว
จนทำให้มีปริมาณน้ำมันที่ยังอยู่ในทะเล

ใช่แล้วก็เป็นเป้าหมายด้วยนะว่าภายในช่วงเที่ยงวันนี้
จะพยายามควบคุมสถานการณ์กำจัดให้หมดนะคะ
แต่ทีนี้คุณผู้ชมอย่างหนึ่งที่ตามข่าวนี้มาเนี่ยนะคะ
หลายคนอาจจะแบบว่าเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ย
ปริมาณน้ำมันที่มันรั่วไหลออกมามันคือเท่าไหร่กันแน่

มันเป็นกี่ตันกันแน่เปรียบเทียบยังไง
เพราะเอาจริงๆค่ะคือหน่วยงานแต่ละหน่วยงานเนี่ยอาจจะยังให้ข้อมูล ที่ไม่ตรงกันดูอย่างหน้าจอสิเราเปรียบเทียบให้เห็นนะนะคะ เออใช่ค่ะครับ อะเออนี่กรมทรัพย์นะ บอกว่า สี่แสนลิตร นะครับในส่วนของ
รัฐมนตรีทรัพย์บอกว่า สองหมื่น ลิตรนะครับ
แล้วตอนนี้เหลือแค่ห้าตัน
แล้วก็ในส่วนของรัฐมนตรีคมนาคมล่าสุดบอกเหลือ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ตัน
แต่ต้องดูไงคุณนะต้องดูว่ามันรั่วเริ่มต้นเท่าไหร่
จากปริมาณเท่าไหร่ไหลออกมาในทะเลเท่าไหร่
มีการฉีดมีการควบคุมมีการกำจัดไปได้แล้วเท่าไหร่

ใช่ค่ะทีนี้พอดูทางฝั่งของรัฐมนตรี
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
คุณวราวุฒิศิลปะอาชาก็มีการเปิดเผย
บอกว่าตอนนี้ได้รับรายงานของเจ้าหน้าที่
ระบุว่าน้ำมันที่รั่วไหลลงทะเลเนี่ยประมาณ สองหมื่น ลิตร

เมื่อประเมินจากทิศทางลมประเมินจากการไหลของน้ำเนี่ย
มั่นใจนะคะว่าน้ำทะเลจะไม่พัดน้ำมันเหล่านี้
เข้ามาใกล้กับชายฝั่งอันนี้คือสิ่งที่คุณวราวุฒิบอก
แต่ทีนี้เรื่องของค่าใช้จ่ายในการที่จะขจัด
กำจัดพวกคราบน้ำมันตรงนี้
บริษัทของเจ้าของน้ำมันเนี่ยนะคะ
ต้องดูแลต้องรับผิดชอบเรื่องค่าใช้จ่ายทั้งหมดเลย
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็กำลังดำเนินการ

กับบริษัทเจ้าของน้ำมันเอกชนตามกฎหมายด้วย

ผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมระยะยาวมันจะเกิดอะไรไหม
ซึ่งอันนี้มันต้องมองไปยาวแบบสามปีห้าปีเลยนะ
ใช่นะฮะแต่ว่ารัฐมนตรีทรัพย์บอกว่า
จะถือว่าไม่ซ้ำรอยกรณีน้ำมันดิบรั่ว

เพราะตอนนั้นมีทั้งน้ำมันดิบที่ลอยแล้วก็จมทะเลไปเยอะนะฮะ

ตอนนี้ทางกระทรวงทรัพย์ก็เป็นหน่วยงานสำคัญ
ในการดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมอยู่เหมือนกันนะครับ
คนนี้ก็ต้องดูแลเฝ้าระวังผลกระทบในพื้นที่นะ
ตอนนี้ประกาศเตือนให้ประชาชนนักท่องเที่ยว

ให้เฝ้าระวังและใช้ความระมัดระวัง
หลีกเลี่ยงในการลงเล่นน้ำทะเล
บริเวณที่มีคราบน้ำมันโดยเด็ดขาด

ให้รีบแจ้งหน่วยงามราชการที่เกี่ยวข้องทันทีนะครับ

ก็ต้องทำงานควบคู่กับทุกหน่วยงานจริง
ในการที่จะบริหารจัดการ
เรื่องของการขจัดคราบน้ำมันเหล่านี้นะครับ

แล้วพอมาเจอเหตุการณ์แบบอย่างนี้นะคะคุณผู้ชม

อย่างคุณหมอโอภาษย์การกวินพงศ์บอกว่า
ตอนนี้ก็ต้องเฝ้าระวังเรื่องสุขภาพของประชาชน
รวมถึงเจ้าหน้าที่ที่ไปปฏิบัติการ

คุณหมอบอกว่ามันเป็นสารเคมี

ก็จะเกิดการระคายเคืองผิวหนัง

ก็แน่นอนค่ะระคายเคืองเกี่ยวกับทางเดินหายใจ

ก็อาจจะก่อให้เกิดมะเร็งได้

เราท่านนักท่องเที่ยวเอาต้องระวังอะไรบ้าง
โดยเฉพาะชาวบ้านและชาวประมงท้องถิ่น

คุณผู้ชมฮะเมื่อเช้านี้ทีมข่าวของเรา

แล้วก็ทีมข่าวของเราได้สำรวจชายทะเลหาดแม่รำพึง
จังหวัดระยองซึ่งเป็นพื้นที่เฝ้าระวัง
คราบน้ำมันมันจะลอยมาถึงหรือเปล่า
คุณคือมีชาวบ้านไปนั่งเฝ้าดูเหมือนกัน
ไปดูเหมือนกันซิว่าคราบน้ำมันมันลอยมายังไงบ้างนะครับ
ตรงนี้เองนะฮะเราไปเจอกับคุณป้านุจรีมก

แต่ก็หลีกเลี่ยงที่จะลงไปเล่นน้ำทะเล
อีกทั้งจุดเกิดเหตุห่างจากชายฝั่งประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร
เชื่อมั่นว่าทางการจะสามารถจัดการได้เหมือนอย่างที่แล้วมานะครับ
แต่ทีนี้ถามชาวประมงในพื้นที่ก็คือคุณลุงทองใบจันพิทักษ์
คุณลุงนะคุณบ่นเลย
บอกว่าโอ้โหเหตุการณ์นี้นะ
มันทำให้ชาวประมงย่ำแย่
และทีนี้ชาวประมงทุกคนทุกข์ยากอยู่แล้วนะฮะ
ที่ผ่านมานะวิถีประมงพื้นถิ่นนะ
กุ้งหาหอยหาปูหาปลา
ทะเลที่เคยจับได้ขายได้เป็นหลักแสนต่อเดือนเนี่ย

เล็กอย่างในพื้นที่มีแต่โรงงานเต็มไปหมดแล้ว อืม

ความเดือดร้อนจะมาถึงเมื่อไหร่อีกเนี่ย
เนี่ยปลูกเนี่ยถึงเนี่ยถึงเนี่ยถึงห้า
ทั่วไปปลาทั้งเขียวปลาขังเหลือง
ปลาหม่งปลาลัง

ของดีระยองมีแล้วมีแต่โรงงานอะที่นี่
โอ้โหนี่เราไปสำรวจมาเมื่อเช้านะครับ
แล้วก็เมื่อเช้าเห็นว่านายกสั่งการนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม
อย่างนายอธิรัฐรัตนเศษก็เปิดเผย
บอกนายกสั่งให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ต้องเร่งขจัดคราบน้ำมันค่ะ

ทีนี้ปริมาณน้ำมันที่รั่วไหลอยู่
นะคะ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ตัน อันนี้ถือว่าเป็นความรุนแรงระดับ tier สอง ครับ
ตามเกณฑ์คือถ้าเกิดว่าปริมาณที่รั่วไหลอยู่ที่ ยี่สิบถึงหนึ่งพัน ตัน

ซึ่งทางกองทัพเรือเองก็ต้องมีการตั้งศูนย์ขจัดคราบน้ำมัน
ให้เป็นไปตามแผนการขจัดคราบน้ำมันแห่งชาติ
แล้วเขาต้องฉีดน้ำยาค่ะตั้งแต่เกิดเหตุจนถึงตอนนี้เลยคุณผู้ชม
แล้วตอนนี้มันก็เลยเหลือกลุ่มคราบน้ำมันไม่มาก
ถือว่าสามารถควบคุมสถานการณ์ได้
ใช่นะฮะแล้วก็ตอนนี้ในส่วนของกรมควบคุมมลพิษนะของกระทรวงทรัพย์เขานะฮะ
ทำนายการเคลื่อนที่ของคราบน้ำมันในทะเลนะฮะ
โดยผลของแบบจำลองแสดงให้เห็นว่าถ้าไม่มีการควบคุมป้องกัน
กลุ่มน้ำมันดังกล่าวอาจจะเคลื่อนตัวเข้าสู่ชายฝั่งทะเล
บริเวณหาดแม่รำพึงถึงบริเวณอุทยานแห่งชาติ
เขาแหลมย่าหมู่เกาะเสม็ดในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนี้
เวลาห้าโมงเย็นคุณนะฮะ
ทางบริษัทก็ต้องดำเนินการจัดการในการควบคุมพื้นที่ของมันให้ดีที่สุดนะฮะ
และล่าสุดอีกทีเมื่อเช้านี้ สิบโมงครึ่ง
เจ้าหน้าที่จากสำนักงานเจ้าท่าบระยอง
ซึ่งได้รับมอบอำนาจจากนายวงศกรนราธาวารักษาการผู้มนวยการเจ้าท่าระยอง
เข้าแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนสพมาพตะพุธนะครับ
ในข้อหาฝ่าฝืนมาตรา หนึ่งร้อยสิบเก้า ทวิแห่งพรบเดินเรือในน่านน้ำไทยพุทธศักราช
โดยโทษฐานของความผิดนี้คือจำคุกไม่เกินสามปี
ปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
แล้วก็ต้องชดใช้ค่าเสียหายด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าพอดูข่าวนี้แล้วจะกังวลเกี่ยวกับพวกผลกระทบต่าง
แล้วนี่คุณผู้ชมวันนี้ทางสถาบันวิจัยทรัพยากรทางน้ำ
ภาควิชาวิทยาศาสตร์ทางทะเลคณะวิทยาศาสตร์ของจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย

ใช่นักวิชาการนักวิจัยทั้งหลายพอเห็นข่าวนี้

แล้วเมื่อเช้าเนี่ยค่ะก็เลยลงพื้นที่ไปสำรวจบริเวณที่มีการรั่วไหล
คือจะเอาเรือออกไปเก็บตัวอย่างพวกน้ำทะเลตัวอย่างดินที่อยู่รอบนั้นนะนะ

แล้วก็จะเอามาเข้าห้องแล็บเลยค่ะคุณผู้ชม

มันส่งผลกระทบตั้งแต่จุดเริ่มต้นของห่วงโซ่อาหาร พวก แพลงก์ต้อนพืชสัตว์ต่างๆ
รวมไปถึงสิ่งมีชีวิตพวกปลาต่างอย่างไร
ระยะยาวจะมีผลกระทบอย่างไรบ้าง
เพราะว่าเอาจริงทีมนี้ของจุฬา
ตอนที่เกิดเหตุการณ์ปี ห้าหก เดือนกรกฎาคม

ใช่ทางทีมจุฬาเองเขาก็มีการศึกษาข้อมูล
แล้วก็เหตุการณ์ในครั้งนี้ก็คล้ายกับเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นด้วยนะคะ
ก็ต้องไปย้อนดูเหตุการณ์เก่ามันฟื้นหรือยัง
เกิดเหตุการณ์ใหม่แม้ว่าหลายหน่วยงานจะบอกว่า
คือตอนนี้สถานการณ์ควบคุมได้นะครับ
มีการใช้เรือฉีดพ่นน้ำยาขจัดคราบน้ำมันไปแล้ว
แต่ทีนี้ก็ต้องดูนะคุณนะ
น้ำมันที่อยู่บนผิวน้ำมันอาจจะหายไป
แต่ตรงใต้น้ำกับทรัพยากรใต้ทะเลมันจะเป็นยังไงต่อ